เขาบอกเป็นสำนักปฏิบัติธรรมสุดประหลาด

คำว่าปฏิบัติธรรมก็คือต้องถือศีลแปด
ในหนึ่งในแปดข้อห้ามร้องเพลง
ห้ามดูละครห้ามดูสิ่งบันเทิงต่าง
แต่ทีนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ให้คนที่ไปปฏิบัติธรรมร้องเพลง
บอกว่าเป็นการขับของเสียฟอกลม
รักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ไม่สบายใจสิครับ

ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้วค่ะ
ร้องเรียนถึงสื่อมวลชนมาให้มาตรวจสอบ
ดำเนินการกับสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งหน่อย
เพราะมีการจัดกิจกรรมแปลกต่อเนื่องติดต่อกัน
และทำแบบนี้หลายปีแล้ว

ขณะที่ญาติโยมเข้าร่วมปฏิบัติธรรม

ชาวบ้านในพื้นที่สงสัยสิคะ
สำนักแห่งนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
หรือดำเนินการในรูปแบบลัทธิกันแน่
นอกจากนี้ค่ะมีการทำลักษณะนี้
หายใจแบบนี้กระชากลมหายใจเนี่ย

ร้อนถึงพระครูศรีรัตนสรกิจ

มีคำสั่งให้สำนักปฏิบัติธรรมยุติการดำเนินกิจกรรมในทุกรูปแบบ

ผู้ดูแลชั่วคราวสถานปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนา
ระหว่างที่หลวงพ่อดีเจ้าของสำนักตัวจริงไปถือศีลที่เพชรบูรณ์
พร้อมกันนี้นายวรพันธ์สุวรรณนุษย์นะคะ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้วสั่งด่วนเหมือนกันค่ะ
สั่งกักกันตัวญาติโยมที่ทำกิจกรรมจำนวน สิบแปด คน สิบสี่ วันด้วยกัน
ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนหมู่มาก
หากยังพบว่ายังฝ่าฝืนแบบนี้จะบังคับใช้กฎหมายเฉียบขาดนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้ค่ะคุณวีรยุทธ์ปราณีลงพื้นที่ไปยังศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาค่ะ
ไปพูดคุยกับ นายยุทธยาจักษีนางน้อยโนนแดง
เป็นลูกสาวแท้ของหลวงพ่อดีเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม
ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันพฤติกรรมที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเลียนเสียงสัตว์ยืนยันไม่ใช่
เป็นการฝึกสมาธิฟอกลมเนี่ยเขาทำให้ดูหายใจแรงแบบนี้เป็นการฟอกลม
ยืนยันเป็นการรักษาโรคโดยเฉพาะทางเดินหายใจฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ไหนอยากดูดบุหรี่ทีไหนหิวข้าวทีไหนหงุดหงิดคนเยอะวุ่นวายไปหมดมันไม่ได้ครับ

บางคนที่มีสภาวะร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
เขาก็จะออกทางเสียง

ไม่มีการล้อเลียนสัตว์ปีเกิดหรือว่าอะไรทั้งสิ้น

ไปเห็นเขาเอาสายแห่ปากแห่จมูก
แล้วมันก็ท่านก็ทุเลศ
ก็เลยท่านก็ไปฝึกเอาวิชานี้
มันง่ายกว่าแล้วก็ใช้หนี้กรรมหนี้เวรด้วย

ก็ลองปฏิบัติดูทำไปทำไปทำไป

จะปวดตอนนั้น เดินสามขา
เอาไปคุยกับอีกหนึ่งคนค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ
พูดคุยกับนางสาวชะนิชาจันดีเป็นผู้ดูแลศูนย์ปฏิบัติธรรม
บอกว่าศูนย์แห่งนี้ก็เหมือนศูนย์อื่นนั่นแหละ
ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมทำอยู่นั้นเป็นกิจกรรมเฉพาะทางที่ผู้อื่นเข้าถึงยาก
โดยเฉพาะทำสมาธิฟอกลม เป็นวิชาที่หลวงพ่อดีเจ้าของศูนย์
รับความรู้ต่อมาจากหลวงพ่อคงจังหวัดลพบุรีแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ปฏิบัติกัน
ยืนยันทุกคนที่มาหายจากโรคกันทุกคนและไม่ใช่การเลียนแบบเลียนแบบเสียงสัตว์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
เอาฟังเสียงผู้ดูแลหน่อยค่ะ เป็นการเรียนเรียนเสียงสัตว์ อันนี้ไม่จริง
อันนี้ไม่จริงแน่นอนค่ะมันไม่มีเสียงสัตว์เลย
ถึงแม้ว่าคลิปที่เราปฏิบัติธรรมกันวันนั้น ก็จะเป็นในเรื่องของการคลายทุกข์เป็นพระธรรมยาน
อันนี้จะอธิบายมากไม่ได้เพราะว่าต้องมาปฏิบัติเอง
พอเกิดกับตัวเราเองเราจะอ๋ออ๋ออ๋อค่ะแต่มันเป็นศาสตร์หนึ่ง
ซึ่งเกิดโดยการนั่งสมาธิ
พอพี่อ๋อยตัวเองนะเป็นเมื่อก่อนเป็นไข้เป็นหนาว
คนรอบตัวบอกกินยาสิกินยาสิกินเสร็จแล้วก็มีความรู้สึกว่านี่คือเรา
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่อ๋อยแค่ช่วยคุณหมอลดงาน
เป็นไข้เป็นหนาวก็อย่าไปรบกวนท่านเลยท่านก็จ่ายยามาเหมือนเดิม
คนที่ไปปฏิบัติธรรมเขาก็ยืนยันว่าพอไปปฏิบัติธรรมแล้ว
เขาก็อาการต่างดีขึ้นเนี่ยนะคะก็ เป็นเรื่องความเชื่อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนเฉพาะกลุ่ม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเหมือนเรื่องนี้